คุณผู้ชมคะคลิปนี้ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ค่ะ
คือมีคุณย่าท่านหนึ่งซ่อนเงินเอาไว้ที่ห้องใต้หลังคานะคะ
ปรากฏว่าพอจะไปเอาเงินออกมาเนี่ยเงินมันถูกเคลื่อนย้ายไปอยู่อีกมุมหนึ่ง
ไปอยู่ตรงผนังแล้วก็มันมีเงินบางส่วนที่ขาดไปด้วยนะคะ
คือเฉลยเลยแหละมันคือหนูหนูเคลื่อนย้าย
แต่คุณผู้ชมหลายท่านเห็นคลิปนี้แล้วแซวกันไงในโลกออนไลน์
หนูจริงหรือเปล่าหรือใครไปแอบย้ายเงินหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูนะคะ
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้ปีนขึ้นไปใช่ไหมคะหรือผนังเอามือล้วงแบงค์ออกมา
หมื่นนะพี่อุ๋ย ไม่ใช่น้อยๆนะคะ แต่แบงค์บางอันมันก็ขาดขาดแล้วอะ โอ้โห
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับเจ้าของคลิปค่ะเธอบอกว่าเงินทั้งหมดเป็นของคุณย่า
ซ่อนเอาไว้ห้องใต้หลังคาบ้านที่เขาชัยสนพัทธลุงนะคะเมื่อช่วงต้นปี
ปลายปีคุณย่าเลยขึ้นไปดูเงินซะหน่อยอ้าวกระเป๋ามันขาดอ้าวเงินมันหาย
คุณย่าตกใจมากแทบเป็นลมเรียกลูกหลานมาช่วยกันหา
ทีนี้พอช่วยกัน คุณพ่อเธอเห็นแบงค์มันโผล่ออกมาจากผนังด้านบนประตู
เอาค้อนไปทุบดูเจอเงินค่ะ
มันถูกเคลื่อนย้ายไปอยู่อีกจุดนึงค่ะนี่คือผลงานของหนู
มันย้ายเงินมันแทะเงินธนบัตรเนี่ยก็ชำรุดไปเกือบสามหมื่นเลยค่ะ

ที่มาเจอย่าแกก็ดีใจแกก็ร้องไห้เลย
หนูค่ะหนูเพราะว่ามันมีรอยแทะรอยกัด
ปู่หรือเปล่าปู่หรือเปล่าปู่เลิกลากบอก
คนแซวว่าใช่หนูจริงเหรอปู่หรือเปล่า

เธอก็เลยยืนยันว่าปู่ไม่เกี่ยว

ใช่ค่ะก็ไม่แน่ใจว่าคุณย่าอาจจะต้อง
เปลี่ยนที่เก็บเงินให้มันปลอดภัยกว่านี้
นี่เห็นไหมแบงค์พันธุ์มันขาดเสียดายจังเลย
แต่ธนบัตรที่ชำรุดเนี่ยค่ะลองไปให้ธนาคารตรวจสอบดูนะคะ

จะมีกฎของแบงค์ชาติเขาอยู่ใช่ใช่ว่าชำรุดมาก
ขนาดไหนที่สามารถแลกได้อะค่ะ